เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันไหม

เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะครับเที่ยวตลาดน้ำ
ในวันธรรมดาที่มันสุดชิคสุดชิลกันเลยทีเดียว

แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนส่วนไหนของนนทบุรีล่ะ

ที่นี่แหละค่ะตลาดน้ำวัดตะเคียน
ตลาดน้ำเล็กที่ติดอยู่กับวัดตะเคียน

ตลาดน้ำที่รวบรวมวิถีชีวิตของคนในชุมชนย่านนี้
เป็นการรวมตัวของชาวบ้านที่นำสินค้าทั้งพืชผัก
ผลไม้ของในสวนและอาหารการกินต่าง
โดยที่นี่ก็มีทั้งตลาดบกและตลาดน้ำ
ในส่วนของตลาดบกก็จะขายสินค้าอาหารอยู่บนบกบริเวณริมน้ำแบบนี้
ส่วนตลาดน้ำก็จะเป็นเรือของชาวบ้านที่พายมาขายสินค้าบริเวณริมตลิ่งกันค่ะ
มาเดินชิวที่นี่ก็จะได้ชอบชิมชิวกับอาหารหลากหลาย
ทั้งผักผลไม้สดหมูสะเต๊ะหอมๆที่ย่างกันแบบไม้ต่อไม้
พร้อมเสิร์ฟนักท่องเที่ยวที่มาเดินเล่นที่นี่กันอย่างไม่ขาดมือเลยล่ะค่ะ
และที่สำคัญหมูสะเต๊ะของที่นี่การันตีเลยล่ะค่ะว่าอร่อยเด็ดเวอร์
หรือถ้าใครหิวอาหารหนักๆก๋วยจั๊บของที่นี่ก็อร่อยกลมกล่อมไม่แพ้ที่ไหนเลยล่ะค่ะ
แต่แวะมาทั้งทีก็มาสะดุดตากับร้านเรือพายขายเป็ดพะโล้เจ้านี้ ร้านโกอ้วนเป็ดพะโล้
ที่ใครมาที่นี่เป็นต้องแวะชิมทุกรายเลยล่ะค่ะ
เป็ดพะโล้ตัวอวบเนื้อแน่นพร้อมน้ำราดเป็ดที่กลมกล่อม
ที่ช่างเข้ากันเข้ากันแบบนี้นี่แหละค่ะ
นี่แหละรสชาติอาหารที่เราต้องการ
กินอาหารคาวแล้วก็ต้องมีน้ำดื่มล้างปากกันซะหน่อย
ที่ริมคลองมีร้านคุณตาพายเรือมาขายน้ำดื่มน้ำชงอยู่ริมท่าน้ำแบบนี้ล่ะค่ะ
เห็นแบบนี้บอกเลยค่ะว่าลูกค้ามารอกันไม่ขาดสายเลยนะคะ
และที่สำคัญคุณตาพายเรือแบบนี้มา หกสิบ กว่าปีแล้ว
เครื่องดื่มของคุณตาก็มีให้เลือกหลากหลาย
หวานหอมกลมกล่อมในราคาเพียงแก้วละ สิบห้า บาทเองค่ะ
ราคาถูกและอร่อยแบบนี้ไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะที่ลูกค้ามาต่อคิวกันตลอด
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับการมาเดินชิวตลาดน้ำในวันธรรมดาแบบนี้
ชมวิถีชาวบ้านพร้อมของพื้นถิ่นที่หลากหลาย
แต่ที่นี่จะคึกคักมากเป็นพิเศษในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ใครอยากมาไหว้พระทำบุญและมาเดินหาของกินที่ตลาดน้ำแบบนี้มากันได้เลย
ตลาดน้ำวัดตะเคียน ตำบลบางคูเวียง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี
เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นค่ะ